มาดูเรื่องของครูกับสิทธิ์อีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณครูทำไมถึงทำร้ายเด็กแบบนี้
อันนี้เป็นคำพูดที่แม่บุกไปที่โรงเรียนไปถามคุณครู
เพราะว่าลูกชายของเธอนักเรียนชั้นปหกวัยสิบเอ็ดขวบนะฮะ
รวมถึงทุบที่หน้าอกจนลูกของเธอเจ็บหน้าอก
แม่คนนี้บอกว่าไม่ยอมเพราะว่าลูกถูกทำร้ายร่างกาย

คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่แม่บุกไปที่โรงเรียนนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณครูคุณครูใช่คนที่ทำร้ายเด็กหรือเปล่า

คุณครูได้ซ้อมน้องหนูหรือเปล่าคะ

แต่มีคนเห็นด้วยนะคะคุณครู
คุณครูใช่คนที่เคยเป็นข่าวที่หน้าพระรานหรือเปล่าคะ

เพื่อนๆคุณครูบอกว่าหยอกล้อเล่นกันหยอกล้อเล่นกันมันมีการต่อยเตะหลังเหรอคะเอาเพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆได้ยินในไลฟ์สด ในห้องอะหยอกล้อเล่นกัน เนี่ย

ในขณะที่บุกไปหาครูที่โรงเรียนบ้านม่วงฝ้ายตะบนหัวปลวก
อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีต้องย้อนกลับไปถึงเรื่องราวหน่อย
ต้นเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับคุณแม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
กรกฎาคมวันพุธที่ผ่านมาลูกชายกลับมาจากโรงเรียน
แล้วปรากฏว่าลูกชายมีอาการหายใจไม่ออกเจ็บหน้าอก
แม่ก็เลยถามว่าลูกไปโดนอะไรมาปรากฏว่าลูกก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่วิ่งเล่นอยู่ในห้องเรียนคุณครูผู้ชายคนนี้แหละ
ทำโทษด้วยการเตะเข้าที่หน้าอกเลยแล้วก็ทุบเข้าที่หน้าอกเลย
จากนั้นครูกับผอโรงเรียนก็พาไปหาหมอผลเอ็กซาเรย์
ก็ไม่ได้ส่งให้คุณแม่ดูแล้วก็คุณแม่ถามไปถึงพอ.
ว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์อะไรผอบอกว่าไม่ว่างเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง
แม่เลยบอกว่าไม่ได้แล้วเรื่องนี้ต้องเอาโทษคุณครูให้ถึงที่สุด
อยากให้คุณครูลาออกและย้ายออกไปด้วยซ้ำแล้วก็ยังมีการเปิดเผยว่า
ครูคนนี้เคยก่อเหตุ ทำความรุนแรงกับเด็กลงโทษเด็กแรงมาแล้ว
ครั้งนะครับอย่างที่คุณแม่ไปถามใช่ครูที่เคยเป็นข่าวที่หน้าพระราน
อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับแม่ก็เลยไปทวงถามถึงโรงเรียนเลยว่า
ใช่ครูไหมและครูจะลาออกไหมนะครับเรื่องนี้จริงนะฮะทางผอโรงเรียน
มีการนัดหมายกันว่าบ่ายนี้จะมีการพูดคุยกับทางผู้ปกครองของเด็กที่ถูกครูลงโทษ
แล้วก็จริงด้วยครับคุณเพราะว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ก็คือทั้งประหลัดอำเภอเสาให้นะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมชำนาญการ
เพราะว่าคุณแม่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมไว้แล้วก็ทางกำนันตำบลหัวปลวก
เดินทางเข้าพบผอโรงเรียนติดตามความคืบหน้าสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็เดินทางไปที่บ้านของเด็กชายเพื่อเข้าเยี่ยมพูดคุยให้กำลังใจ
เรื่องต้นมีรายงานออกมานะครับว่าครูคนนี้ครูคนดังกล่าวนี้

ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะทีนี้ครับแม่ของเด็กเองอยู่ระหว่างรอทนาย
เพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีนะฮะแม่บอกว่าจะจัดการให้ถึงที่สุดนะครับ
คืบหน้าเดี๋ยวตามต่อได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐนะคะ